มาดูคนนี้หมอภาคจำหมอภาคได้ไหม
ก๊อฟเคยเจอหมอภาคนี่นะ หมอภาคหมอที่ไปช่วยหมูป่า
แกมีอาการข้างเคียงนะแกฉีดวัคซีนเข้าไป

ก็อยากกินทุเรียนฮะ คือเป็นคำติดตลกของหมอภาคครับคุณผู้ชมครับ
พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนนะฮะหมอใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คขณะเข้าฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ข้อความ บอกว่า
วันนี้ฉีดซีโนแวคเข็มแรกครับมีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก
บางคนสอบถามอาการข้างเคียงซึ่งหมอภาคตอบกลับแบบติดตลกว่า
รู้สึกอยากกินทุเรียนมากๆใช่อาการข้างเคียงหรือไม่ครับอาจารย์คืออาจารย์
นี่คือแบบเหมือนประมาณเรียกว่าเรียกถามอาจารย์หมออะไรอย่างเงี้ยนะขณะที่บรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ยโสธรไปดูบ้างฮะ
เขามีการย้ายสถานที่ฉีดจากที่เดิมนะครับมาเป็นหอประชุมโอท็อปสวนสาธารณะพญาแถนนะฮะ
แพทย์พยาบาลเอ่ยนะครับจากโรงพยาบาลยะโสธรมาตั้งโต๊ะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติการด่านหน้านะครับ
บุคลากรทางการแพทย์อสมผู้นำชุมชน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ
องค์กรองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นพวกนี้นะฮะ
มากันหมดตำรวจภูทรยะโสธรด้วย
แล้วก็กำลังพลจากกรมฐานราบที่ สิบหก
และกอรมนจังหวัดยะโสธรนะครับ
ได้ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้ว
ต่างทยอยกันมาฉีดวัคซีนตลอดทั้งวันนะครับ

ดีครับฉีดกันนะฮะ อ่า